น้องเจ้าคุณแมวสี่หู มีสองตัวในโลก
เชื่อว่าเป็นพระอินทร์มาเกิดที่ไหนแล้วล่ะ
ไปดูกันฮะครับปรากฏว่า จากกรณีเนี่ย ใครครับเนี่ย
พบแมวสี่หูนี่มีสี่หูจริง
เออจริงด้วยอะ ไม่เหมือนใครเพราะมีใบหูเนี่ย
เหมือนมี สองคู่สี่ข้างผิดแปลกจากแมวทั่วไปนะฮะ
ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแถวบายพาสเนาะสายวังสารพีแก่งเซียม
ก่อนถึงสี่แยกไฟแดงแก่งเซียมอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
นะล่าสุดเนี่ยนายอนุมาตรหรือเออายุสามสิบเก้าปีเนี่ย
เปิดเผยน้องแมวชื่อน้องเจ้าคุณเป็นแมวเพศผู้
อายุของน้องก็ประมาณขวบกว่าตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ยอุ้ย
รู้สึกว่าแมวให้โชคถูกหวยบ้างซึ่งตนเนี่ยมีความเชื่อโบราณ
แมวสี่หูเนี่ยคือพระอินทร์ที่ทำผิดแล้วถูกสาปให้มาเป็นแมวสี่หู
จากการค้นหาข้อมูลก็มีที่มีแมวสี่หูอีกตัวหนึ่งชื่อไมดาสอยู่ที่ตุรกีนะฮะ
ซึ่งทางด้านสัตวแพทย์เนี่ยผู้อำนวยการโรงพยาบาลสัตว์ผาสุกเนี่ย
เขาตรวจสุขภาพน้องเจ้าคุณเบื้องต้นพบว่าน้องน่าจะอายุสักขวบนึง ครับ
น้ำหนักก็สามพันเจ็ดร้อยกรัมตรงที่บริเวณใบหูเนี่ย
พบว่าเป็นใบหูลักษณะที่ มีการงอกออกมา เป็นช่อง
แต่ไม่ใช่โพรงหูสุขภาพแมวถือว่าแข็งแรงครับแต่ต้อง เพราะว่าเข้าใจว่าเป็นหูใบเดียว
แต่อันนี้คือมันเป็น เหมือนกับหูมีแฉกออกมาเพิ่มขึ้นมาข้างใต้
เป็นสี่หูเหมือนกับแมวอะไรว่าตาเพชรเหรอเพชรตาแมวเพชรตาแมว
เขาบอกถึงเวลามันจะตายเนี่ยมันจะให้ตามันจะให้ตามันจริงเหรอ?
แล้วตาจะสีไม่เหมือนกันด้วยหมด ใช่มีคนบอกเพื่อนฉันบอกเอ๊ะ
เลี้ยงอะไรนะ บางคนตาสีน้ำตาลบางตัวตาสีฟ้า วันก่อนไง
ไปบ้านเพื่อนเพื่อนเลี้ยงแมวยิ่งกว่าลูกอีกเธอ ห้อง อ่าฮะ
ทำไมอะเดี๋ยวฉัน รอตามเออเดี๋ยวมันตายปุ๊บมันจะให้ตา อืม
ฉันบอกเธอมันจะให้ยังไงเหรอฉันอยากจะเห็นจังเลยมันเป็นเหมือนตา
ตาฟ้าฟ้าเลย ซื้อมาตัวละเป็นแสนแสนเลย ตาฟ้าเลย
ใช่นะฮะบ้านพี่ก็เลี้ยงสองตัวนะ เออตัวผู้ชอบหนี จริงเหรอ
ตัวเมียชอบนอนตัวผู้ชอบหนีตัวพี่ชอบหนู คืออะไรวะ
งงว่ะ เลี้ยงสองตัวเออตัวผู้ชอบอ่าตัวเมียชอบนอน งง
ตัวผู้ชอบหนีแต่ว่าตัวพี่ชอบหนู เขาเล่นกับคำไงแม่
เขาเล่นกับคำ เออไม่ต้องเก็ตหน่อยแม่มุกโบราณแม่ต้องพัฒนา
อ๋อมึงไม่พูดกับหนุ่มล่ะ เมื่อวานไม่ยอมพูด เมื่อวานไม่กล้าพูดกับหนุ่มล่ะ
พี่หนุ่มมาไม่กล้าพูด กล้าเก่งจะบอกกับฉัน
อยู่กับหนุ่มมันกล้าสัก เมื่อไหร่ล่ะ นี่ นี่ไงพี่มาแทนแล้วพี่หนุ่ม
ไม่สงสารเขาเขาป่วยบ่อยไงพี่หนุ่มอะ พี่หนุ่มไปทำงานเยอะ
ใจกันแม่เดี๋ยวแม่รับรับมุกทันเดี๋ยวพี่หนุ่มเขารับ
เขาอุ้ยแต่เขาไม่สบายแม่ นะฮะ สดกว่าไทย ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา